ก็เธอฉีดยาฉีดยาก็เธอฉีดยา
ไม่ต้องมาดิ้นนะอย่าดิ้นนะมาฉีดยา
ต้องจับเธอฉีดยา ฉีดยาจับเธอฉีด

สัตว์เลี้ยงที่จะเอามาตรวจสุขภาพมาลงทะเบียนพร้อมหรือยังครับ

วันนี้เดี๋ยวมาตรวจสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวมาลงทะเบียนกัน

นี่เพราะว่าจะได้ควบคุมปริมาณหมาแมว

แต่ยังเป็นข้อเสนออยู่นะคุณยังไม่ออกเป็นกฎหมายนะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะตกออกตกใจลงทะเบียนกันแล้วเหรอ
ยังเขาต้องรับฟังเสียงจากประชาชนด้วยนะครับ

ต้องมาตรวจสุขภาพร่างกายมาเอ็กซารงเอ็กซาเรย์กันก่อน

ปลอดภัยหรือเปล่าจะไปติดชงติดเชื้อ
ให้กับคนเกี่ยวกับสัตว์อื่นหรือเปล่า

อากาศบอกอย่างที่บอกอากาศเปลี่ยนแปลง

คาดการณ์ว่ามรสุมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ

เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ
คาดการณ์ว่าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้
จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและหากเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง

ก็จะถือว่าวันพรุ่งนี้เป็นฤดูหนาว

ครับ นะครับแต่ว่าหลังจากนี้แน่นอนนะครับว่า

แล้วก็ภาคกลางแล้วก็วกไปภาคเหนือ

อากาศก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงในแต่ละพื้นที่ ค่ะ

ในวันพรุ่งนี้นะครับใครที่จะออกเดินทางท่องเที่ยว

คงต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ

ยังคงตกต่อเนื่องในบางจุดบางพื้นที่
แต่ว่าบางพื้นที่อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ

มีลักษณะการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ

ไม่รวมกันอยู่แถวบริเวณทางประเทศพม่านะครับ

กระจายในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย

นี่คือภาพล่าสุดนะครับ

คือบริเวณที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษจะ
สังเกตว่าไปเกาะกลุ่มกันอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือสักส่วนใหญ่นะครับ

ลักษณะเป็นสีม่วงสีชมพูเนี่ยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจุดไหนบ้าง

ลำปางแพร่อุตรดิษฐ์พิศนุโลก ตากนะครับสุโขทัย
กำแพงเพชรอุทัยธานีนครสวรรค์สุพรรณบุรีสมุทรสาคร
กรุงเทพมหานครก็มีปล่อยอยู่บางพื้นที่นะครับ
ชนบุรีระยองเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม
สุรินนครศรีธรรมราชสงขลากระบี่ตรังแล้วก็สตูน
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ตอนนี้มีกลุ่มฝนก่อตัวอยู่
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวจะออกไปทำกิจกรรมหลังจากนี้
เป็นต้นไปที่จะต้องเดินทางอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าบางจุดฝนตกเยอะเหลือเกิน
นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณภาคอีสาน
แล้วก็เลื่อนลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพ
ในช่วงวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็ตอนนี้ครับค่อยวกขึ้นไป

ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ตอนนี้ทำให้เริ่มมีการเปลี่ยน

ที่มีการค่อยเคลื่อนตัวจากอ่าวไทย
ตัดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
แล้วก็ค่อยขึ้นไปแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่หอบเอาฝนจากทะเล
เข้าไปตกในบริเวณแถบตะวันตกของประเทศไทย
ตอนนี้ภาคเหนืออาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อย
นี่คือกระแสลมในระดับ ห้า กิโลเมตร
จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
กระแสลมแบบนี้จะทำให้ก่อนที่จะมีฝนตก

ฝนที่ตกลงมาก็จะเป็นฝนฟ้ากระนอง
พอหลังตกเสร็จปุ๊บอากาศก็จะเย็นลงทันตาเลย
นี่คือลักษณะของฝนที่ตกจากกระแสลมนี้
ส่วนนี้นะครับเป็นพื้นที่เมื่อสักครู่นี้เป็นพื้นที่ที่มีฝนเข้าปกคลุมอยู่
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไปเน้นตกภาคเหนือ
ส่วนใหญ่นะครับในวันสองวันนี้ใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกัน
ส่วนนี้ครับเป็นบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่าปัจจัยที่จะเอาอากาศเย็นจากบริเวณประเทศจีน
แผ่ออกมามาถึงบริเวณทางตอนล่าง
ก็คือแถวบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
ซึ่งตอนนี้ระลอกเก่าค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันสองวันนี้คือ
อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย

แต่ว่ามีอีกประมาณสองสามละลอกที่จะตามมาติด
ดังนั้นเนี่ยนะครับอากาศก็ยังคงไม่อยู่ดี

แต่ว่าจะมีหมอกสลับกับฝนเกิดขึ้น
แล้วก็อากาศเย็นที่เราน่าจับตาก็คือช่วงประมาณปลายเดือน
เพราะว่าทุกปีวันปียะอากาศจะเย็นลงอย่างชัดเจน อ๋อครับ
ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เอาสัตว์เลี้ยงต่างไปทำการเตรียมพร้อม

ห้ามเอาน้ำนะฮะเข้าไปนะฮะ

แมวดำเหรอคะ เฮ้ย อันนี้ตายไปแล้ว โอ้ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้